คุณผู้ชมปัจจุบันนี้นะขโมยขโจรมันเยอะมาก
แล้วขโมยเดี๋ยวนี้เข้าไปขโมยที่วัดก็เยอะ
ชอบขโมยของในวัดไม่รู้เป็นอะไรกัน อยู่ไง
แล้วก็ไม่ได้กลัวบาปนะฮะล่าสุดเจ้าอาวาสวัดที่พิศนุโลก
ถูกแก๊งมิจฉาชีพไปหลอกเหมือนกับการไปป้ายยาครับ
ทำให้เจ้าวาดมึนมึนงงไม่รู้ว่าควักเงินให้เขาไปได้อย่างไร
สุดท้ายโดนหลอกไปสามหมื่นครับคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เนี่ยฮะ ดูกล้องวงจรปิดเห็นไหมครับเหมือนพระท่านก็เดินตามไป
จูงมาเลยนะนั่นจูงไปเลยครับนะฮะกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพเป็นแก๊งมิจฉาชีพ
นะฮะรถเก๋งสีขาวเนี่ยไปจอดที่วัดนะอยู่ที่วัดหัวนาหมู่สี่
ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
แล้วก็จูงมือพระครูปราโมทจันทคุณอายุเจ็ดสิบหกปี
ซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านพร้าวแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดหัวนาด้วย
เดินเข้าไปจากหน้าวัดเนี่ยเดินเข้าไปในวัดเลยนะครับ
ผู้ชายคนนี้แต่งตัวดีมากคุณผู้ชมดูนะฮะ
แต่งตัวดีใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีขาว
กางเกงขายาวสีน้ำตาลเข้มรองเท้าหนังด้วยนะ
แล้วก็เดินคุยกันกับเจ้าอาวาสจนไปถึงกุฏิ
แล้วก็คือทำเหมือนคนคุ้นเคยกันนะฮะคุยกันไป
คุยกันมาพาไปส่งที่กุฏิแล้วบอกว่า
เดี๋ยวจะมาขอถวายสังขทานหลวงพ่อหน่อยครับนะ
พอถึงกุฏิมีผู้หญิงอีกคนนึงลงจากรถเก๋งมาตามมาสมทบ
เป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งนะฮะ
แล้วก็มีผู้ชายอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นคนขับรถไม่ได้ลงมาด้วย
พระครูปราโมทจันทคุณบอกว่าระหว่างนั่งในกุฏิเนี่ย

งงเบลอจำอะไรไม่ได้
โดยผู้ชายที่จูงมือเข้าไปเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
มีความจำเป็นต้องใช้เงินเดินเรื่องในการสอบนะฮะ
ระหว่างที่มีการพูดคุยกันก็อ้างไปถึงเรื่องของความจำเป็นต้องใช้เงินต่างนานา
เพื่อให้เป็นตำรวจท่านก็เลยควักเงินให้ไป
หมื่นบาทควักเองเลยนะคือไม่รู้ว่าควักทำไมเหมือนกัน
ควักเงินให้ไปสองหมื่นบาทโดยเป็นเงินวัดห้าพันเป็นเงินส่วนตัวหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แต่ผู้ชายกับผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยบอกว่าท่านเราจำเป็นต้องใช้เงินสามหมื่นขออีกหมื่นนึงได้ไหม
คือบอกว่าไม่พอไม่พอขออีกหมื่นหนึ่ง
แล้วก็ถึงกับนั่งก้มหน้าร้องไห้ ผู้หญิงนะฮะด้วยความที่ท่านเจ้าอาวาสก็สงสาร
แล้วก็เหมือนรู้สึกแบบมึนหัวงงแปลกก็เลยไปเรียกหลวงตาที่อยู่กุฏิข้าง
เสร็จเป็นสามหมื่นทั้งทั้งที่เจ้าอาวาสไม่เคยรู้จักกับผู้ชายผู้หญิงทั้งสองคนนี้เลยนะครับ
แล้วพอได้เงินปุ๊บทั้งสองคนก็รีบออกจากกุฏิ
แล้วก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็วตามที่เห็นในคลิป
จนกระทั่งไปรู้สึกตัวแล้วก็มั่นใจว่าอ้าวให้เงินเข้าไปทำไม
แล้วทำไมถึงให้เงินเข้าไปแล้วก็เหมือนแบบอ้าวถูกหลอกแล้วมั้งเนี่ย
ให้เงินเข้าไปเลยนะสุดท้ายก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพนครไทยนะฮะ
ก็เงินมันว่าจะเอาไปเดินเรื่อง ใช่นายตำรวจ
อืม จะเอาเท่านั้นเอาเท่านี้เอาไม่พอตอนสุดท้ายอีหมื่นสุดท้ายนั้นมัน
ก้ม ร้องไห้ อืม อยากได้สักหมื่น เออ ก็ไม่ต้องเดือดร้อนบอกงั้นนะ
จะเป็นนายตำรวจกับเขา อืม แต่เขาไปเอามาให้เขาเท่านั้นเอง
อ่าพอไปแจ้งความตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็เลยคาดว่า
ระหว่างที่เจ้าอาวาสเดินอยู่เนี่ยคนร้ายเนี่ยฉวยโอกาสในการป้ายยา
คุณผู้ชมมันมีการป้ายยาเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็พูดจาล่อลวงให้หลงเชื่อ
หลอกเอาเงินไปสามหมื่นบาทแล้วก็หลบหนีไปตอนนี้ก็เลยมีการวิทยุแจ้ง
ตำรวจประจำหน่วยต่างนะฮะให้สังเกตรถของคนร้าย
ถ้าพบรถคันนี้เป็นรถเก่งสีขาวรถต้องสงสัยคันนี้
ก็ยังต้องให้มีการเรียกตรวจสอบแล้วก็ติดตามคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับเรื่องของการป้ายยาก็ยังคงมีอยู่นะฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงอย่างไร แต่คือส่วนหนึ่งดิฉันเชื่อว่า

คือท่านเห็นคนลำบากถ้าช่วยได้ท่านก็ช่วยไง
ครับเห็นมานั่งร้องไห้ให้ดูนะฮะ